คุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะว่ากระแสเพลงนะคะรักคนมีสองคนเนี่ย

เชื่อว่าใครหลายคนทั้งประเทศตอนนี้ร้องได้ค่ะแต่ว่าล่าสุดมีเวอร์ชั่นใหม่ แต่ถ้ามีใจ
ร้อนช่วงนี้อย่างที่พี่เจเน็ตเขียวบอกแล้วจะให้ไปนอนที่ไหนเถียงนาหรือเปล่า